ปั่นจักรยานกันก่อนกับกิจกรรม

เขามีการลงทะเบียนกันคึกคักทีเดียวคุณผู้ชม
วันแรกวันเดียวเกือบ สามหมื่น คนแล้ว

ปั่นแล้วก็น่าไปร่วมกิจกรรมกันบ้าง

พร้อมใจกันทั่วประเทศอีกครั้งหนึ่งนะฮะ

ธันวาคมนี้นักปั่นจักรยาน

ก็ซ้อมไว้เลยนะครับซ้อมกำลังขา

แล้วก็กำลังใจให้ดีเตรียมความพร้อมในการปั่นจักรยาน
เพราะว่าคุณจะได้ไปปั่นเที่ยวชม

แล้วก็จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
รวมระยะทางไปกลับสามสิบเก้ากิโลเมตร

ตลอดจนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ

ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรครับ โดยแบ่งจุดจุดปั่นจักรยานออกเป็น เก้า จุดนะฮะตามเส้นทางเสด็จ
ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวดังนี้ครับ

ระยะทาง สี่จุดสอง กิโลเมตร
เป็นขบวนปั่นจักรยานกลุ่มครอบครัว
จะไปชมสถานที่สำคัญ สี่ จุดด้วยกัน

แล้วก็จะมีเส้นทางสนามม้านางเลิ้ง๑

ระยะทางก็จะแบ่งเป็น สิบหกจุดสอง กิโลเมตร

เส้นทางโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า
ระยะทาง ยี่สิบจุดหก กิโลเมตร

ระยะทาง ยี่สิบสามจุดสอง กิโลเมตร

ระยะทาง ยี่สิบสี่จุดสาม กิโลเมตร
ประแดงอาเขตนะฮะระยะทางสิบห้ากิโลเมตร
แล้วก็เส้นทางโกดังสุพัฒนาวา
กรุ๊ประยะทาง ยี่สิบสาม กิโลเมตรครับ

ทางด้านของนายพรพฤษเพ็ญภาษณ
รองประหลัดกระทรวงมหาทัยก็บอกว่า

ประชาชนลงทะเบียนมากที่สุดก็ประกอบไปด้วยจังหวัดนราธิวาสเพชรบูรณ์สระแก้ว พัทลุง

มุทรสงครามระนองและราชบุรี

วันที่ เก้า ธันวาคมนี้
กับไบท์อุ่นไอรักนั่นเองนะครับ